ว่าได้ไปถึงไฮโซเป็นไงบ้างคะ

ชื่นใจยังไงบ้าง
ปลื้มใจมากครับใน
เราได้มา บรรยากาศแบบนี้เขามาชื่นชอบละครขนาดนี้ ผมก็ดีใจ
ไม่เคยขอใคร ก็คือคิดอย่างเดียวว่า อยากจะ
จากข่าวที่เห็นนะครับผมก็
พี่เบล สรุป รีบ เอามือถือมา ใช้ เลย ผมก็อยากแค่อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้ว เคยพูดไป หลายที แล้วว่า
ทั้งคบเลิกคบเลิกนะฮะเรา

ไป มันก็คือต้องจากไป ไม่ไม่จากกันเป็นก็ต้องจากกันตาย ก็ต้องตายจากกันอยู่ดี ค่ะ
ผมก็เลย ผม คบกับใครหรืออะไรยังไงเนี่ย

ก็ ไม่รู้เหมือนกั

เคยมีเพื่อนคุยหลายคนก็ยอมรับ อ่ายอมรับทุกอย่าง แล้วเรื่องนี้จะจะรู้สึกโกรธไหมคะจะมีการดำเนินการอะไร ก็แค่รู้สึก รู้สึกเสียใจที่
ที่แบบว่า เออผมไม่ได้เสียใจเรื่องที่เขามาทำร้ายผมนะ ค่ะ
สียใจแค่ว่า วันนี้แบบคนชื่นชมละครคนชื่นชม ในตัว
ทุกคนแบบ ในข่าวและแต่นักข่าวรวมถึงสื่อต่าง
ก็ ช่วยเหลือ ผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเสียใจที่ว่าผมทำให้เขาแบบ เอ่อ
ดิสเครดิตเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือบอกเขาให้หยุดไหมคะเพราะว่าผมไม่ต้อง
เพราะว่าทุกคนที่เห็นข่าวต่างประเทศก็ก็คงจะรู้

กำลังใจ
การที่ผมแบบได้ศึกษาความรักขึ้น เข้าใจว่าคนเราถ้ายอมรับ
ธรรมชาติของชีวิตแล้วมันก็จะ มันก็จะไม่
ไม่รู้สึกก็คงต้องต้องยอมรับ พี่ป๊อปว่ามันมีการ
แพ้ ก็
ที่มันของไม่จริง
จริงๆเป็นรูปผมอะไรเนี่ยก็
แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจ
นะครับผมก็คือ มองมองมันผ่านๆไป
ส่วนเรื่อง จะเป็นยังไงต่อไป
ต้องคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องก่อนว่าจะดำเนินการอะไรยังไง

ใจหนึ่งผมก็ เอ่อ
ผมก็ เห็น แฟนคลับเขาก็

ก็เลยรู้สึกว่า เออหรือผมจะปล่อยไปให้ คนที่เขา
พลาดแต่ผมก็ บังคับ ใจผม

ก็ต้อง ก็เป็น
ผู้ชายอะผมก็ ต้องมีเรื่องผู้หญิงอยู่แล้ว
ก็อย่างอย่างน้อยก็เขาก็รู้แล้วว่าผมไม่ใช่เกย์
มันทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะ มันเป็นเรื่องของอดีตมันเป็นเรื่องของ
แน่นอน ยังยัง

โทษโทษนะคะพี่โป๊
พี่โป๊ปคะ ไม่ได้ยิน
พี่ป๊อกคนใกล้ตัวจริงๆ พ่อแม่
อย่างคุณแม่ ให้กำลังใจหมดครับแม่
ทั้งพี่สาวทั้ง ทั้งพี่ที่ช่องครับก็ก็
ใจผมแล้วก็ แล้วก็ให้กำลังใจ
พี่โป๊ปอะไรที่ทำให้พี่โป๊ป ผ่านจุดนี้ไปได้บ้าง อันนี้ ก็คือความที่เราต้องยอมรับให้ ได้ครับ ถ้าเรายอม เออ
รับธรรมชาติที่เกิดขึ้นให้ได้ เราก็จะเดิน
ที่จะเข้าใจกัน โป๊ปคะครั้งหน้าหวั่นใจไหมคะ
ก็ไม่รู้นะผมไม่ได้คิดถึงอนาคตขนาดนั้น

กฤษณกาลีแล้วกัน เล่นแล้วเล่น ได้ ได้ โอเคนะ
ผมไม่ได้เจ้าชู้ครับผมแค่เป็นคนโอกาส
แต่ก็ยอมรับว่าผม เป็นเพื่อนกัน ก็ถ้า ตอนนี้จะมี ลายแชทออกมา อีกไหมคะ

บางคนมันก็โซเชียลเดี๋ยวนี้เนาะก็มี
ไลฟ์มันก็ มันก็เป็นเรื่องปกติอะครับ หลังจากนี้มันจะทำให้เราไม่ไม่กล้าคุยกับใครไหมพี่โป๊ป ไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าไปคุย
แต่แบบบางที บางทีเขาทักมา ก็ก็ค่อนไม่เรียก เป็นเราระแวงกันไหมคะ

คนที่คุยคนที่คุยที่บอกว่าคุยอยู่อะไรเงี้ย ใครก็ตาม ต้องมี ไม่ พี่ พบจะมี ไปถามเขาไหม กลัวว่ามันจะกระทบไหมคะเรื่องนี้กับ ไม่ครับผมเราไม่
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบให้กำลังใจพี่อู๋เยอะมากเหมือนกันครับอยากจะตอบ อยากจะตอบ
เพราะว่าแบบ ผมมีกำลัง
แล้วก็ นักข่าวหรือว่า ทางช่อง ทีวีอย่างเงี้ยครับ ก็คอยให้กำลังใจผมแล้วก็คอยปกป้องผม
ผมก็ ขอบคุณมาก
ซาบซึ้งใจ มันทำให้ผมแบบ
โปรดติดตามตอนต่อไป